ดูแลผิวอย่างนี้หรือเปล่านะซึ่งปันเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
พอได้ความรู้ตรงเนี้ยก็เอามาปรับเอามาเปลี่ยนในชีวิตประจำวันเออ
แล้วก็สามารถแนะนำบอกต่อเรื่องความสวยความงามกับเพื่อนได้
และที่สำคัญคุณผู้ชมอนาคตไม่แน่นะถ้าเกิดว่าทุกอย่างลงตัว
อาจจะเปิดคลินิกเสริมความงามก็เป็นได้ ใช่ ก็เหมาะกับเขานะ
แต่ว่างานละครถ้าเกิดว่าใครกังวลไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าชีบอกว่าไม่ทิ้งแน่นอน
ล่าสุดโดดมารับบทแซ่บในละครวันไนท์สแตน ชื่อเรื่องก็แซ่บแล้วอะ
นัวเนียเวอร์ เนี่ยดูสิ love scene เยอะมาก ปันปันบอกว่าอุ้ยเนี่ย
เรื่องนี้แตกต่างจากชีวิตจริงของหนูนะพี่เพราะทุกวันนี้ทำงานเสร็จ
ปันก็นอนซึ่งเคล็ดลับความสวยความสตรองของปันปันก็
เดี๋ยวปลายปีนี้ปันกับเพื่อนก็จะมีแพลนไปเที่ยวทะเล
เพราะว่าตอนนี้ปันบอกหนูคิดถึงบิกินี่แล้วค่ะ
เราก็คิดถึงค่ะอะเดี๋ยวไปฟังเสียงคนสวยรวยเสน่ห์อย่างสาวปันกันหน่อยจ้ะ
นอกจากแบบดูแลตัวเองอะ หนูเหรอ หนูว่าหนูเป็นคน active อะ
หมายถึงว่าแบบทำนู่นทำนี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีกิจกรรมตลอด
มันก็ควรจะไม่สวยหรอกมันก็ควรจะโทรมเนาะคลินิกก็อาจอาจจะเป็นไปได้
แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนรู้สึกว่าเออเราพอเราเริ่มมีความรู้เยอะ
เราเริ่มรู้เยอะเราสามารถที่จะต่อยอดอะไรได้

แต่หนูก็ตัวเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วด้วย
ใช่แต่ว่าพอแบบเหมือนกับเริ่มดูแลตัวเอง
มันน่าจะแบบดีจากข้างในด้วยมั้
มันก็เลยเหมือนออกมาที่ผิวอะไรอย่างเงี้ยแบบผดมันก็หายไปอะไร
โอ้ยังไม่มีแผนจะไปไหนเลยใช่พอพอหนูเรียนเสาร์อาทิตย์แล้วอะ ก็กลายเป็นว่าแบบไปเที่ยวได้น้อยมากอะเร็วๆนี้แหละค่ะปีนี้ต้องมีค่ะไปทะเลต้องได้ไป Okay. คือพี่แจ๊คแอบกระซิบพลอยเมื่อ กี้ว่าตัวจริงคือสวยผ่องมาก ค่ะ

แล้วก็สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บขึ้นเครื่องไปภูเก็ตต่อ

ก็ทำการบ้านเพราะว่าเธอจะเรียนต่อเสาร์อาทิตย์